พานเก่งนี่สิบห้าวันใช่ไหมครับ ที่โคราชครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มีคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบปีหายเข้าไปในพื้นที่ป่าเนี่ยยี่สิบวัน
ค่ะ ยี่สิบวันแล้วนะครับยังหาไม่เจอก็ยังหากันอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะพื้นที่ป่าตรงนี้อยู่แถวข้างสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่นครราชศรีมานะครับนายสมทรงสวยศรีอายุหกสิบปีนะครับ
เป็นชาวบ้านใหม่สำโรง ตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาคนนี้ครับ คุณลุงสมทรงนะฮะ หายไปยี่สิบวันนะครับหายไปในป่าข้างสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่หกสิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้หายังไงก็ยังหาไม่เจอ นี่นะฮะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่สำนักสงฆ์ป่ามงคลธรรมเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับป่าที่นายสมทรงหายตัวไป
สภาพถนนก็เป็นอย่างนี้ช่วงนี้หน้าฝนด้วยยิ่งลำบากใหญ่นะครับ
การเดินทางเข้าไปยากลำบากมากเป็นถนนลูกรังนะครับมีหลุมมีบ่อ
ใช้เวลาชั่วโมงกว่านะฮะถึงจะเข้าไปถึงจุดที่เป็นสำนักสงฆ์ได้
ไปถึงสำนักสงฆ์เนี่ยคุณภูริพัฒน์บอกว่าอ้าววันนี้ไม่ได้มีการค้นหานะครับ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกค้นหาในวันนี้นะครับหลังจากที่หาต่อเนื่องมาหลายวัน
แต่เราก็ได้ภาพมานะครับเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ปล่อยแถว
เจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วยหน่วยงานต่างด้วยสองร้อยกว่าคน
นี่ครับ ออกค้นหานายสมทรงนะฮะ สภาพพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ
เป็นด้านหลังสำนักสงฆ์ซึ่งจะเป็นภูเขาสูงนะฮะ
มีใครอยู่ไหมคะ พ่อใหญ่สมทรงเจ้าอยู่แถวนี้บอกกลับบ้านเถอะ

นี่ครับการเดินทางเข้าไปนี่ว่ายากแล้ว
ภาพพื้นที่ป่าตรงนี้โอ้โหยิ่งหายากไปใหญ่
จุดที่นายสมทรงหายตัวไปเป็นด้านข้างของสำนักสงฆ์นะครับเป็นป่ารกทึบนะครับ
แล้วก็มีแนวหินสลับเป็นหลุมลึกด้วยนะครับมีร่องน้ำสลับในบางจุดด้วย
ค้นหาอยู่ยี่สิบวันแล้วนะครับ
ชาวบ้านค้นหาไปยังจุดที่สูงที่สุดของภูเขาแถวนั้นด้วยนะครับ
ซึ่งมีจุดที่เป็นที่ปฏิบัติธรรมของสำนักสงฆ์นะฮะ
เพราะสงสัยว่าอาจจะไปพักอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
แต่ขึ้นไปแล้วเนี่ยเจอไม่เจอเดี๋ยวท่านดูนะฮะ อืม
นี่ครับที่จุดที่เราคาดว่าแล้วเราสงสัยอยากมาดู
เป็นเหมือนที่ปฏิบัติธรรม

ใช่ไหม มีไหมลองสังเกตร่องรอยดูครับมีมีร่องรอยผู้คนบ้างไหม
ครับลองดู แต่ตรงนี้เหมือนมี มีน้ำด้วยใช่ไหม ฮะ โอ้
อันนี้เป็นมีมีเสบียงมีน้ำดื่มอยู่ครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูแล้วก็เดี๋ยวต้องค้นหาร่องรอยกันครับ อาจจะได้พบเจอคุณสมทรงสวยศรีหรือเปล่า
มีไหมลองลองสังเกตร่องรอยครับมี พบอะไรไหม อ๋อข้างในมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ
นี่ครับเป็นจุดที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะฮะมีพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับ
แต่ไม่เจอคุณตาสมทรงนะฮะไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยแต่ว่าก็แสดงว่ามีคนขึ้นมาบ่อย
เพราะมีน้ำด่งน้ำดื่มอยู่ด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วคือไม่เจอนะฮะไม่มีเบาะแสเลยนะครับ
วันนี้ชาวบ้านพาทีมข่าวของเราไปดูสภาพพื้นที่นะครับแล้วก็ชี้จุดที่คาดว่านายสมทรงจะหายตัวไป
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์ป่ามงคลธรรมนะครับ อยู่ที่ ตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
นี่ฮะ ชาวบ้านบอกกับคุณพิริพัฒน์ว่าตัวของนายสมทรงเนี่ยเขามารับจ้างถางป่าใกล้เคียงกับสำนักสงฆ์ มาพร้อมกับน้องชาย
แต่ว่านายสมทรงเนี่ยหายตัวไปเมื่อวันที่หกสิงหาคม
ตอนแรกชาวบ้านก็พยายามตามหาแต่ไม่เจอนะครับ
ซึ่งสภาพพื้นที่แถวนี้เป็นป่ารกทึบ
ถามว่ายากต่อการค้นหาไหมชาวบ้านบอกเลยว่ายาก
โดยเฉพาะตัวนายสมทรงเองปกติแล้วแกก็มีอาการสติไม่ค่อยดี
เวลาเจอคนเนี่ยบางทีก็ชอบเดินหลบ บางทีก็ชอบเดินหนี
มันก็ยิ่งยากไปใหญ่ตอนนี้หากันมายี่สิบวันแล้วยังไม่เจอตัว
ป่าตรงนี้เนี่ยมันไกลมันลึกไหมครับคุณลุง

เป็นป่าทั้งหมดเลยแถวนี้มันเป็นป่าทั้งหมดเลย
คนที่หายไปเนี่ยประสาทเขาจะไม่สมบูรณ์
เขามากับน้องชายเขา ทีนี้เขามี ลักษณะพิเศษ
คือเขาจะไม่ค่อย เจอกับคนเจอเขาจะหลบมันเลยหายากนิดนึง
เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านอุดมทรัพย์พัฒนานะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ที่นายสมทรงหายตัวไป
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตั้งแต่วันที่นายสมทรงหายตัวไป
จนถึงวันนี้ ชาวบ้านก็ระดมกันออกค้นหาทุกวันไม่ได้หยุดนะฮะ
บางวันถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เข้ามาชาวบ้านเขาก็ออกหากันนะ
วันไหนเจ้าหน้าที่มาก็ช่วยกันทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้าน
ตอนแรกเนี่ยเคยไปเจอเบาะแสเป็นกองไฟเล็ก
แต่ไม่น่าจะใช่กองไฟของชาวบ้านที่เขาเข้ามาแล้วก่อไฟทิ้งไว้
ก็เลยคาดว่าเป็นกองไฟของนายสมทรงแน่
ก็ออกเดินตามหาในระแวกจุดนั้นแต่ก็ไม่เจอ
ผ่านมาเนี่ยฮะตั้งแต่หกสิงหาคมจนถึงวันนี้
ตั้งแต่กองไฟเล็กวันนั้นน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายังไม่เจอเบาะแสใหม่ของนายสมทรงเลยนะครับ
แต่ว่านายสมทรงเนี่ยยี่สิบวันเข้าไปแล้ว
มีเบาะแสพบกองไฟ

อืม แต่แต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่เจอเบาะแสใหม่อะไรเลยใช่ไหมฮะ ค่ะ
ไม่เลยค่ะหลังจากที่เห็นกองไฟแล้ว
จะค้นหาต่อจนกว่าจะพบค่ะพรุ่งนี้ผู้ใหญ่จะค้นหาบริเวณโซนเขาทองอู่ค่ะ
ซึ่งเป็นอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งของเขาซึ่งมันเชื่อมเชื่อมต่อกันได้ค่ะ
เป็นพื้นที่ของตำบลมิตรภาพ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาอีกนะครับ
ไปอีกโซนหนึ่งนะฮะที่ทางผู้ใหญ่บ้านบอกกับเรานะครับ
ท่านผู้ชมครับทางชาวบ้านเขาก็พยายามใช้ทุกวิถีทางนะฮะ
นี่ครับนี่ก็เป็นภาพเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ
ชาวบ้านใหม่สำโรง ร่วมกันจัดพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา
นิมนต์พระมาห้ารูปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่สำนักสงฆ์ป่ามงคลธรรม
แล้วก็เชิญพราหมณ์มาทำพิธีบวงสวงด้วยเครื่องเส้นไหว้ต่างนะครับ
หวังว่าจะทำให้เจอตัวนายสมทรงที่หายตัวไป
เพราะว่าอีกมุมหนึ่งชาวบ้านก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรต่างหรือเปล่า
มาปิดบังตัวนายสมทรงเอาไว้ทำให้หากันไม่เจอ
ก่อนหน้านี้หน่วยกู้ภัยกับชาวบ้านจิตอาสา
ได้นำป้ายที่เป็นรูปของผู้สูญหายไปติดไว้ตามหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับ
นี่ฮะเผื่อใครพบเห็นจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแสเบอร์ทงเบอร์โทรมีหมด
เขาก็ติดไว้ทั่วเลยนะครับผ่านมายี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านบอกว่าไม่ย่อท้อนะครับยังไงช่วยกันหานะฮะ
เดี๋ยวจะหาต่อพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะหาต่อนะครับ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าเดี๋ยวก็จะไปตรวจสอบไปดูความคืบหน้าให้นะครับ
ชาวบ้านคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวจะออกตามหากันอีกนะครับ
บริเวณพื้นที่ป่าเขาที่อยู่ไกลออกไปอีกสักหกกิโลเมตร
แต่ก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยเพราะว่ามันเข้าไปลำบากนะครับ

เราก็ไม่รู้ว่าคุณลุงสมทรงเนี่ยแกเดินไปถึงตรงไหนอะไรยังไง